อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อกี้เรื่องของหิมะนะครับ
หลายคนคงทราบว่าเพื่อนบ้านเรามีหิมะตกหลายที่
อย่างเช่นพม่าตอนบนหิมะตกอย่างเช่นซาปาในเวียดนามมีหิมะตก
แต่ว่าหนึ่งประเทศที่หลายคนเอ๊ะมีหิมะตกด้วยเหรอ
ก็คืออินโดนีเซีย ถ้าอินโดนีเซีย ค่ะ
ถ้าหากดูจากแผนที่โลกเราก็คืออินโดนีเซียอยู่ใต้เราไปอีก
อยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรด้วยซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ร้อนที่สุด
วันนี้เดี๋ยวมีภาพมาให้ดูตกจริงหรือเปล่าไปดูกันนะครับ
นี่เป็นภาพเมื่อสองปีที่แล้วนะครับมีการถ่ายมาแล้วก็มีการออกข่าว
ใหญ่โตเลยนะครับเป็นภาพหิมะที่ตกลงมา
แต่ว่าสืบไปสืบมาปรากฏว่าภาพนี้ไม่จริง อ่าทำขึ้นมา แต่ว่าอินโดนีเซียมีหิมะตกจริง อ๋ อ
แต่ไม่ใช่ภาพนี้ ไม่ใช่ภาพนี้ไปดูภาพต่อไปนะครับ
ภาพนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพหิมะจริงที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียนะครับ
จุดนี้คือบริเวณยอดเขาปัญจักจายา
ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดปาปัวประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งจุดตรงนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ เมตร
นับว่าเป็นภูเขาที่มีความสูงเป็นอันดับ๒
รองจากยอดเขาที่มีชื่อว่ากากบรชี
ซึ่งอยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศพม่านะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ความสูงจุดดังกล่าวเนี่ยนะครับ ห้าพันเก้าร้อย เมตร
ทำให้ที่นั่นก็มีน้ำแข็งปกคลุมตลอดทั้งปีเช่นเดียวกัน
โดยปัจจัยที่ทำให้เกิดทานน้ำแข็งบนยอดเขาแห่งนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือยอดเขาปันประจังคยาเนี่ยนะครับ
เป็นยอดเขาที่สูงมากนะครับอุณหภูมิหนาวเย็นตลอดทั้งปี
กลางวันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียต
กลางคืนลบแปดองศาเซลเซียตนี่นะครับ
จึงมีทานน้ำแข็งแล้วก็มีหิมะตกแบบนี้

สิเขาบอกว่าถ้าหากเมืองไทยอยากมีหิมะตกเนี่ย
ลองเอายอดเอาดอยอินทนนท์ไปตั้งแถวๆเลยแถวๆเพชรบูรณ์อะไรเงี้ย
ก็ถ้าเกิดหนาวจริงมีหิมะตก

สูงมากถึงจุดที่มันจะแบบ คือถ้าหากประมาณ

อาจจะต้องสูงประมาณ สามพัน เมตร
หรือว่าเอายอดดอยอินถนนไปตั้งไว้แถวภาคอีสาน
ซึ่งภาคอีสานเป็นจุดที่มีลมหนาวแรงที่สุด
แต่ภาคอีสานไม่ได้มีอะไรที่สูงแบบดอยอินถนน
เขาเป็นที่นี่ไงเขาเรียกว่าที่ราบ นะครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวมาตรวจสอบกันต่อเรื่องของความหนาวเย็น

ภาพแรกที่เราจะมาชมกันต่อเลยนะครับ
เป็นการคาดการณ์อุณหภูมิหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ว่าหยุดสุดสัปดาห์นี้อุณหภูมิในเมืองไทยของเรา

ใครที่จะไปสัมผัสลมหนาวบริเวณทางตอนบนที่ไหนจะมีอากาศหนาวบ้าง

นี่คืออุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับผม
โมงเช้าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าจะหนาวที่สุดในวันนี้นะครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยแล้วบริเวณทางตอนบนต่ำสุดที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
แถวบริเวณทางตอนบนของอีสาน
พื้นที่สีฟ้าน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
สังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ต่อเนื่องลงมาตามแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
มีบางส่วนนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง
ส่วนพื้นที่อื่นถูกปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีเขียว

ส่วนในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ

เพราะว่าพื้นที่ภาคอีสานความหนาวเย็นลดน้อยลงนะครับ
พื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับหายไปแต่ว่ายังคงมีสีเขียวปกกลุ่มอยู่
ส่วนพื้นที่สีน้ำเงินส่วนใหญ่แผ่ไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแทนนะครับ
ดังนั้นพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดจะได้สัมผัสอากาศหนาว
ก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต

พื้นที่สีน้ำเงินลดลงปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออกแล้วก็ตะวันตกเท่านั้น
แต่ว่าภาพรวมแล้วยังคงเย็นสบายกันอยู่นะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะทรงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หนึ่งปีหน้า
หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรมาดูนี้นะครับ
นี่คือกราฟิกแสดงลักษณะการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเย็นนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นนั้นจะค่อยๆถอยห่างออกจากเมืองในของเรา
ลุ้นนะครับว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะค่อยแผลลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนืออีกครั้ง
ก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะทำให้เมืองไทยของเรามีอากาศหนาวเย็นหรือไม่
ส่วนนี้ครับคือภาพถ่ายดาวเทียมครับสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนจากภาพภาพนี้ให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ประเทศไทยดีๆนะครับ
สีส้มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ตอนนี้เนี่ยนะครับกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาเลยทีเดียว
จึงทำให้ในช่วงกลางวันแดดค่อนข้างร้อนนะครับถ้าหากอยู่กลางแจ้งอาจจะร้อนแต่ถ้าหากอยู่ในที่ร่มอาจจะได้สัมผัสลมเย็นๆสบายๆ
ส่วนบริเวณท้องทะเลนะครับในบริเวณทะเลจีนใต้ขณะนี้เองกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดจากการสลายตัวของหย่อมอ่าสลายตัวของพายุนกเต็นกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็คือบริเวณจุดตรงนี้นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือตรงนี้ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อม ซึ่งสองหย่อมนี่เองแหละครับถือว่าน่าจับตามองครับเพราะว่าหลังจากนี้หลังจากที่พายุนกเต็นสลายตัวไปแล้วไม่มีอะไรมาดูไปแล้วนะครับ
หย่อมฝนสองหย่อมนี้มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาในเมืองไทยของเราเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมนะครับที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ หลังจากนี้เป็นต้นไปมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับจากกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นในระยะนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนสองกลุ่มนี้มีทิศทางเคลื่อนที่เข้ามานะครับกลุ่มฝนกลุ่มบนก็จะเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศเวียดนามประเทศลาวกัมพูชาตอนบนแล้วก็มีโอกาสเข้ามาแตะๆในเมืองไทยของเราเล็กๆนะครับแถวๆบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็

ให้ทุกคนเตรียมความพร้อมเตรียมตัวสำหรับใครที่จะหยุดยาวเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยอย่างที่บอกแล้วครับว่าปัจจัยณขณะนี้สามารถที่จะทำนายได้แบบนี้แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างสม่ำเสมอและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อน